ห้องไปแล้ว แล้วหนูไม่ได้เหลียวหลังไปมองอะไรเลยนะเว้ย ดูดูต่อเลย ยาวๆไปเลยพี่ ดูต่อเลยยาวๆเลยชนไว้ แม่งทำอะไรต่อ อืม เป็นชั่วโมง

สี่ทุ่มมันนู่นเกือบตีหนึ่งอะจนจนที่เพื่อนมาจนที่มึงกรีดอะ